หมอชนน่านบอกว่าเพื่อไทยเองเนี่ยนะคะก็อยู่ในขั้นตอนณตอนนี้กำลังรวบรวมรายชื่อ
ส่งให้กับเลขาคอรมอตรวจสอบคุณสมบัติตอนนี้เกือบจะครบหมดแล้ว
แต่ไอ้ปมประเด็นที่มีปัญหาอยู่ อย่างสสอีสานของเพื่อไทยเขาไม่พอใจไงคะอืม
แบ่งเก้าอี้โคต้ารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่พลังประชารัฐทำไมได้ไปครองล่ะ
ศึกษาธิการทำไมไปอยู่ในมือภูมิใจไทยล่ะทำไมเพื่อไทยถึงไม่นั่งเก้าอี้สองกระทรวงนี้เอง
จริงตัวแทนเกษตรกรก็เคยไปยื่นหนังสือถึงพักเพื่อไทยเลยนะ
บอกว่า ทำไมอย่าไปยกเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรไปให้พรรคอื่น ใช่
รมนัฐใช่ไหมชื่ออยู่ตอนนั้นน่ะซึ่งเอาจริงหมอชนนั่นก็บอกว่าพักเข้าใจนะ
รับรู้ความต้องการมาตลอดเพราะว่าสมาชิกเพื่อไทยมีทุกที่
แล้วก็รับปัญหาจากประชาชนกราบขออภัยลองฟังดูค่ะ
ในฐานะที่เป็นพรรค ที่ต้องมีพรรคร่วมรัฐบาล นะครับการทำงานร่วมกันการการเจรจาต่อรองเพื่อเป้าหมายหลักร่วมกันเนี่ยก็จะต้องเข้ามาพิจารณาร่วมด้วยนะครับ ในหลักการเหล่านี้มันอาจจะทำให้
กระทรวงที่เราคาดหวังเราอยากจะได้ทำ อยากจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามความต้องการอันนี้ต้องขอต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ เพราะเราฐานะที่เราไม่ได้เป็นเสียงข้างมากเด็ดขาด
เรื่องนี้เองนะครับ มันก็เลยทำให้ความประสงค์ความต้องการของพี่น้องสสนะครับ
หรือพี่น้องประชาชนที่เขาต้องการอาจจะเป็นไปตามที่ความคาดหวังนักนะครับ ก็ยืนยันนะคะว่าจะผลักดันนโยบายจะยึดของเพื่อไทยเป็นหลักหมอชลน่านบอกแบบนี้นะคะ ครับ